สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามนะคะพบกับพิชชี่วรันธรสมคิดรุ่งโรจน์ค่ะ

คัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนะคะ ในเกมที่แพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์

นอกจากนั้นค่ะก็ยังแพ้ให้กับกาตาร์ศูนย์ประตูต่อสามในเกมอุ่นเครื่
ส่งผลให้การจัดอันดับโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ
ทีมชาติไทยจะเสียตำแหน่งอันดับที่หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง
โดยเป็นฟิลิปปินส์ที่อุ่นเครื่องชนะคีร์กิสถาน
ไปสองประตูต่อหนึ่งทำคะแนนแซงขึ้นไปแทนค่ะ
นะคะ อิรักชุดสีเขียวค่ะ ก็ย้ายมาเล่นนัดเหย้าที่สนามชาอาลัมประเทศมาเลเซีย
เนื่องจากปัญหาความไม่สงบในประเทศ
ก็ขึ้นนำซาอุดิอาระเบียก่อนในนาทีที่ สิบแปด นะคะ จากโมฮัมหมัดอับดุลราฮิมค่ะ
แต่ว่าในครึ่งหลังค่ะซาอุดีอาราเบียมาได้จุดโทษถึงสองครั้งในช่วงท้ายเกมนะคะ
เริ่มจากนาทีที่ แปดสิบเอ็ด แล้วก็เป็นนาวาฟอัลอาบิดที่สังหารเข้าไปค่ะ
ก่อนจะมาได้อีกครั้งในนาทีที่ แปดสิบแปด แล้วก็เป็นอัลอาบิดเจ้าเก่าที่ยิงไม่พลาด
ช่วยให้ซาอุดีอาระเบียแซงชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ
ได้ประตูชัยจากทีมเคฮิลนาทีที่ เจ็ดสิบห้า
ทำให้ออสเตรเลียก็คว้าชัยโดยไม่เสียประตูเป็นนัดที่สองติดต่อกันค่ะ
มีหกคะแนนค่ะแล้วก็ประตูได้เสีย ดีกว่าซาอุดิอาระเบียที่คะแนนเท่ากันนะคะ
แนนเท่ากับญี่ปุ่นแต่ว่าประตูได้เสียน้อยกว่านะคะ
ส่วนไทยอันดับที่หกค่ะมีคะแนนเท่ากับอีรักษ์อันดับที่ห้า
แต่ว่าไทยยังยิงประตูไม่ได้อิรักยิงได้หนึ่งลูกแล้วก็ได้เสียเท่ากันคือลบสามค่ะ
ตุลาคมนี้แข่งขันเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ได้ประตูชัยจากเยกอร์คริปเมตนะคะกองหลังที่เติมขึ้นมาหม่งจากลูกฟรีคิกนาทีที่ แปดสิบ
ทำให้อุซเบกิสถานก็ชนะรวดสองนัดค่ะ

และเกาหลีใต้อันดับที่สามค่ะ
ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปคู่ที่น่าสนใจนะคะ
สวีเดนนะคะเสมอกับเนเธอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
จากเมื่อวานเจอพายุฝนเล่นงานนะคะ
แล้วก็เป็นอาแบเนียค่ะที่ชนะมาซิโดเนียไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ